คือเวลาเรารายงานเหตุไฟไหม้เนี่ย
มันน่ากลัวที่สุดเวลามันไฟไหม้ตอนดึก

แล้วในบ้านเนี่ยมีพ่อแม่ลูก
แมวอีกสิบกว่าตัว

ใครก็ได้ช่วยด้วย หมู่บ้านปรึกษาหนึ่งไฟไหม้ อุ้ยนี่หนูอยู่กับย่าก่อนลูก ใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้โห
คนที่อยู่บ้านใกล้กันเนี่ยคุณผู้ชมมาได้แต่

ชัดเจนนะคุณผู้ชมว่าจะมีเสียงเด็กอยู่เสียงนึง
อาจจะเป็นลูกของบ้านที่ไฟไหม้หรือเปล่า
แล้วคนที่เป็นเพื่อนบ้านก็เลยบอกมาอยู่กับย่าก่อนลูก

บ้านที่ไฟไหม้นะคุณผู้ชมเป็นบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสองเก้าสี่ ครับ
ในหมู่บ้านพฤกษาหนึ่งซอยยี่สิบสามตำบลลำผักกูดที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
อย่างที่บอกคือไฟไหม้ตอนตีหนึ่งกว่าครับ
ชาวบ้านก็ถ่ายไว้เพลิงนี่ลุกไหม้โอ้โหทั้งหลังอะ
แล้วบ้านที่เกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวครับ
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็เจอไฟกำลังลุกไหม้อยู่ในตัวบ้านเนี่ยนะ
แล้วระหว่างที่มันไหม้อยู่ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งเลย
คือบ้านหลังนั้นเขาเปิดกิจการรับซ่อมแอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
แล้วก็มีถังคอมแอร์จำนวนมากอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องระดมเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลุกลามไปบ้านอื่นนะสิ
สองชั่วโมงเนี่ยกว่าจะคุมเพลิงไว้ได้นี่ฮะคอมแอร์เพียบเลย
ครับ ไหม้เกรียมครับน่าจะเป็นคอมแอร์ของลูกค้าด้วยนะ
พอไฟสงบลงแล้วครับก็ไปตรวจสอบในบ้านซะหน่อย
โอ้โหคุณผู้ชม สลดนะฮะ เจอผู้เสียชีวิตสามศพครับ
ตอนไปเจอนี่นอนกอดกันอยู่ อยู่ในห้องน้ำครับ
มีทั้งคุณพ่อ ก็คือนายสิงห์คนองมีคุณแม่ชื่อละออง
แล้วก็ลูกชื่อเด็กชายสินมหัดอายุหนึ่งปีโอ้โห
ทั้งหมดเสียชีวิตจากการสำลักควัน ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอครับมีแมวนะถูกไฟคลอกตายอีกสิบเอ็ดตัว

เจ้าหน้าที่ทำการบันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานครับ

ส่งผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อจะหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
ส่วนสัตว์เลี้ยงสิบสองตัวเนี่ยทั้งแมวทั้งหมา
ก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำไปฝัง
และให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
เพื่อจะหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้

แสดงความเสียใจจริงฮะโอ้โหสามชีวิตเลย